ท่านผู้ชมครับญาติโยมเขาเห็นคลิปแล้วก็ถามกันว่ามันใช่กิจของสงฆ์เหรอ
มันเหมาะหรือเปล่าค่ะอ่ามีหลวงพี่รูปหนึ่งนะฮะ
เขามีฉายาว่าหลวงพี่โดเรมอนนะรับรีวิวรถกระบะแต่งซิ่ง
อ่าแล้วเหมือนกับว่าในวัดเนี่ยจะเปิดเป็นอู่ซ่อมรถด้วยซ้ำ
เอาไปดูคลิปก่อนนะฮะ น้องๆอยากขายรถทิ้ง ของแต่งซิ่งก็มีนิดหน่อย มีอะไร นี่ โยมเขาฝากขายนะหน้านิ่งๆแต่วิ่งจัด
อะไรไปดู นี่ฮะ สเต็ปนิดหน่อย โอ้โห อะฮะ เดี๋ยวน้องเบิ้ลให้หน่อยฮะ อ่า นี่ อะไรครับเนี่ย หน้านิ่งวิ่งจัดสนใจทักมา เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ อะ เจริญพร
นี่ฮะ ญาติโยมเขาก็เลยติดใจสงสัยว่าเอ๊ะมันใช่กิจของสงฆ์เหรอ ของแต่งซิ่ง
ทำซุ่มทำเสียงทำหน้าทำตาเขาเนี่ยไปรับรีวิวขายรถกระบะแต่งซิ่ง
คือบางคลิปเนี่ยถึงขั้นเหมือนกับไปเปิดอู่ซ่อมรถในวัดเลย
สอนซ่อมรถอะไรพวกนี้ด้วยนะครับหรือว่ารับซ่อมรถด้วยนะฮะ
โพสต์ลงโซเชียลเอาไว้นะครับ หลวงพี่โดเรมอน นะรีวิวรถกระบะแต่งซิ่ง
นี่นะฮะบางคลิปก็สอนซ่อมรถนะหรือว่าเทศแรป รับกิจนิมนต์
คนก็ตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ หลวงพี่นี่เปิดอู่ที่วัดหรือเปล่า
แต่ว่าทางอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเป็นแฟนคลับของหลวงพี่โดเรมอนเนี่ย
เขากลับชอบนะฮะเขาบอกเออนี่มันคือการสอนธรรมะรูปแบบใหม่
ไลน์ให้เป็นประโยชน์ในในทางธรรมะในการสอนธรรมะรูปแบบใหม่ต้องไม่ใช่อย่างนี้
และอันนี้ไม่มีธรรมะเลยด้วยนะ ธรรมะคืออะไรสอดแทรกธรรมะคืออะไร
เห็นเบิ้ลเครื่องอะไรพวกนี้มันธรรมะอะไรยังไง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่วัดแห่งหนึ่งที่บ้านแหลมยางตำบลลานดอกไม้ออกอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ตอนนี้หลวงพี่โดเรมอนจำวัดอยู่ที่นี่นะครับนี่ฮะหลวงพี่โดเรมอน เป็นพระครูใบดีกาสุพจน์นะฮะ
มีตำแหน่งทางสงฆ์ถึงขั้นพระครูใบดีกานะฮะ หลวงพี่โดเรมอนนะครับ จำวัดอยู่นะฮะ
ซึ่งบริเวณข้างกุฏิเนี่ย มีการประดิษฐ์เตาน้ำมันขี้โล
หรือว่าน้ำมันเครื่องแบบเก่าอยู่ด้วยนะครับเพื่อใช้แทนเตาไฟ
เราก็พยายามหาดูเจอแต่นี่นะฮะเตาตรงนี้นะครับ
ไม่เจออู่ซ่อมรถในวัดนะ หลวงพี่โดเรมอนบอกว่า
ไอ้คลิปที่เห็นในโซเชียลในติ๊กต๊อกเนี่ย ตอนนี้ลูกศิษย์เนี่ย
เขาเอาคลิปเก่าเนี่ยมาโพสต์เอาไว้นะส่วนตัวท่านเนี่ย
จำวัดอยู่ที่วัดนี้รักษาอาการอาภาษณ์จากโรคประจำตัวอยู่
เรื่องการซ่อมรถยนต์หรือว่าแต่งรถซิ่ง ปกติชอบและมีความรู้ด้านนี้อยู่แล้ว
ก็แค่ต้องการเผยแพร่ให้โยมที่สนใจเรื่องการซ่อมรถเนี่ยได้ดู
รถที่เห็นในคลิปเป็นรถที่ญาติโยมเอามาให้ซ่อมทั้งนั้น
ไม่ได้เปิดอู่ในวัดเลยนะ คลิปที่เห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นคลิปเก่าด้วย
แต่ถ้าถามว่าแล้วหลวงพี่บอกมีความรู้ด้านการซ่อมรถอะไรยังไงเนี่ยแล้ว
แล้วหลวงพี่จะเอายังไงนะหลวงพี่โดเรมอนบอกว่าอาตมาเนี่ยวางแผนจะเปิดคอร์ส
สอนซ่อมรถยนต์ให้กับเด็กๆที่สนใจ ส่วนการรับกิจนิมนต์เรื่องการเทศ อืม
ก็มีญาติโยมมานิมนต์ให้ไปเทศบ่อยนะปัจจุบันก็มีงานเทศตลอด
ต้องการใช้สื่อโซเชียลเพื่อเผยแพร่ธรรมะ แล้วก็ทำให้เด็กยุคใหม่เนี่ย ชอบธรรมะนะ
ถ้าใครจะมองว่าไม่เหมาะสมเรื่องรถเนี่ย ซ่อมรถรีวิวรถ
อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของใครของมัน สุดท้ายก็เลยให้สัมภาษณ์ด้วยการแหล่ให้ฟังเลยนะฮะ
กล่าวมาเป็นสำเนานกกำเนิดก็ที่คุณโยมน่าจะเกิด
กำเนิดมาเป็นคนแน่มันแสนลำบากอยากนักเหลือล้นตัวฉันจะ นิพนธ์แล้วก็ขึ้นมาเทศนา
เป็นแหล่ง่ายๆให้โยมฟังกันแล้วกัน

ท่านก็ชี้แจงมาก็อ่านให้ฟังก่อน

เพราะตอนท่านแหล่ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องซ่อมรถอะไรเท่าไหร่
เอาเป็นว่าชาวบ้านเขามองว่าไม่เหมาะเรื่องซ่อมรถ
แต่ท่านบอกแล้วแต่มุมมองแต่หลักก็จะมีกิจนิมนต์เรื่องการเทศสอนธรรมะด้วย

นะคะก็จะดีกว่าไม่ถูกตำหนิอะไร

นั่นเห็นไหมเนี่ยทำซุ่มทำเสียงทำหน้าทำตาเนี่ยเอาจีวรมาเช็ดงงเช็ดเหงื่อเนี่ยเห็นไหม
นี่ถ้าใครไม่บอกผมนึกว่า ดู หนังกำลังภายในวัดเศร้าหลินอยู่นั่นน่ะ

พระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะฮะ
ท่านบอกถึงคลิปการรีวิว รถยนต์รถกระบะแต่งซิ่งอะไรต่างนานาหรือว่าสอนซ่อมรถยนต์อะไรพวกนี้เนี่ย
หลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าไม่ใช่กิจอันควรของสงฆ์นะฮะ
อย่าทำอะไรแปลกๆเพื่อเรียกแขกเข้าวัด
แขกจะไม่เข้าวัดนะแต่ทัวร์จะลงวัดหรือว่า ระเบิดจะลงวัด ทำอย่างเงี้ยต้องนึกว่ากิจอันควรหรือไม่
ถ้ามีกิจอันควรทำแล้วไม่ทำแล้วไปทำเรื่องไม่ควรทำ ก็เท่ากับเรียก เรียกอะไรอะ งานเข้าแล้วกัน